ไปดูกันที่สาวสุดแซ่บคนนี้บ้างดีกว่านะคะ
เอะอะเนี่ยใส่บิกินี่ตลอดให้ได้ตามกดไลค์ในไอจีนะคะ
กลับมาคราวนี้ได้หายคิดถึงกันแน่นะคะ

กลับมาคราวนี้มาพร้อมกับผลงานใหม่ด้วยนะคะ
ห่างหายไปสามปีค่ะสำหรับหวายนะคะ

เจ้าตัวเนี่ยทำเพลงเองนะฮะมากับซิงเกิลชื่อว่า

แล้วเธอก็บอกนะคะว่าในการที่เปลี่ยนชื่อใหม่เนี่ย
มีคนทักมาบอกว่าเปลี่ยนแล้วจะเฮงจะปังนะฮะ
ซึ่งชีวิตหลังจากเปลี่ยนหวายบอกดีขึ้นมาก
นะคะแฟนหนุ่มที่คบกันมาห้าปีตอนนี้รักกันแฮปปี้
ดีค่ะอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจเชื่อเลยว่าคนนี้
ดาวจริง น่า รักนิสัยดี ก็คือคน นี้แหละ

ใช่ ใช่ พ่อของลูกอย่างงี้ป่ะ

ค่ะปันทิสาเทียมพสิทธิ์
ก็ เปลี่ยนเพราะว่าโดนคนทักค่ะโดนพระอาจารย์นะคะ
แล้วก็มีหมอดูอะไรอย่างนี้ค่ะมาทักเรื่องชื่อของหวาย

พอลองเปลี่ยนแล้วหนูก็รู้สึกว่ามันก็
ดีขึ้นอะไรอย่างนี้งานก็ไหลเวียนเข้ามามากขึ้นจริง
ชอบนะกี่ปีกี่ปีกี่เหตุการณ์เธอก็ยังคงความมั่น
เอาไว้ตลอดเลยไม่ว่าจะมีกระแสด้านลบด้านดี
ยังไงนะคะก็ขอติดตามผลงานน้องหวายต่อไปแล้วกันนะคะ
กับซิงเกิ้ลใหม่ที่มีชื่อว่าร้ายนั่นเองหวาย